เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานของภาครัฐกำลังสางอิทธิพลต่างของกำนันนกอยู่นะฮะ
ทั้งเรื่องของการประมูลงานก่อสร้างมีการหัวหรือไม่อย่างไร
และเรื่องสวยสติ๊กเกอร์สวยรถบรรทุก
ซึ่งคุณอภิชาติประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่า

ความจริงกลับมาก่อนเกิดเหตุบ้านกำนันนกไหมฮะ
มันเริ่มที่จะเคลียร์กันแล้ว ว่า จะเริ่มกันยังไง
แต่นี่ก็มาติดอยู่ที่สารวัสสิวไง
ในเมื่อถ้าเคลียร์ไม่ได้มันก็ยังออกไม่ได้
อันนี้หมายถึงในในโซนจังหวัดนครปฐมหรือว่าในเส้นจังหวัดนครปฐมหรือว่าทั้งโซนแถวนั้น

กำนันนกก็เลย พยายามให้พาไปคืนนั้นให้ได้

แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบจะเป็นสติ๊กเกอร์ใหม่
หรือว่าอาจจะเป็นแบบจดบัญชีกันทำบัญชีอะไรก็ว่ากันไป

ผมรวบรวมได้พันคัน
ผมก็ส่งเป็นไฟล์ไปเลยพันคัน
ทะเบียนนี้รถคันไหนถูกจับใช่ไหม
เขาก็จะมาตรวจสอบมีอยู่ในระบบป่ะ
ถ้าไม่มีก็จับถ้ามีก็ปล่อย

ไม่ใช่ออกพันใบครับผมจะออกสองหมื่นแสนใบก็ได้
เพราะเพราะไอ้พันใบนี่คือต้นทุนที่ผมจ่ายไป

ใช้เป็นส่งไฟล์ ส่งไฟล์ไป list กับเบอร์
โทรศัพท์ ใช่ใช่แล้วปั๊บก็ใช้ list เลย แล้วก็ใช้โทรคุยถ้าครูถ้าตำรวจจับก็โทรเช็คเบอร์นี้ ผมส่งให้พี่นะของผมพันคัน

โอเคใช่อยู่ในไฟล์ จบแล้วแค่นั้นเอง

มันช้าหน่อย ไม่เหมือนสติ๊กเกอร์ผ่าน

ถ้าท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเอาจริงเนี่ยมันคงไม่เกิดหรอกครับ

เพราะว่าจากที่ท่านได้พบเห็นแล้วเนี่ยมันยังมีเกิดรถแบกน้ำหนักอยู่นะ
ในเขตภาคอีสานเนี่ยท่านสั่งย้ายเลยนะ ท่านบอกผมย้ายเลย
แล้วไอ้รูปแบบแบบนี้จะทำยังไงฮะที่ว่าส่งเป็นไฟล์ทะเบียนให้แทนเลย
ผมคิดว่ามันต้องแก้ไขที่โครงสร้างของระบบหน่วยงานข้าราชการตำรวจนี่แหละ
ว่าคุณจะทำยังไงนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งการที่จะไม่ให้มีการแบกน้ำหนักเนี่ย ครับ
มันมีนัยยะง่ายตรงนี้เท่านั้นเอง
มันมีระหว่างผู้รับจ้างกับผู้ว่าจ้าง
ถ้าเราเอาสองคนนี้มารับผิดชอบด้วยกัน
ผู้ว่าจ้างเวลาสมมุติ

ผู้รับจ้างช่วยรับผิดชอบ
ร่วมกับผู้ว่าจ้างรับจ้างด้วย

ถ้าตรงนี้เรามีจิตที่จะร่วมกัน
เพื่อรักษาถนนหนทางให้มันดีนะ

ต้นเหตุไม่มีปลายทางก็ไม่เกิดแน่นอน

คนที่ว่าจ้างเหมือนกับว่า
ก็ยังไงก็ได้ทำงานให้ผมเร็วหน่อย
สมมุติว่ารถคันนี้ใส่ได้ห้าสิบตัน ครับ

ผมเพิ่มค่าบรรทุกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง

ผู้ว่าจ้างก็กำไรอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์

มันคุ้มผลประโยชน์ที่เขาลงทุน

หักลบกบหนี้แล้วจ่ายค่าสติ๊กเกอร์
แล้วคันละหมื่นสองหมื่นเฮ้ยเรายังเหลืออยู่นี่

แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ
รถมันจะเสื่อมสมรรถภาพ
โดยเร็ว ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ อ่า

ที่ทางผู้ประกอบการรถบรรทุก
เคยคุยกับสารวัตรสิวใช่ไหมฮะ ราย กลุ่มเลยนะ เวลามี ข้อมูลก็จะส่งไปให้ มันเป็นรายกลุ่มฮะ แล้วก็กลุ่ม แล้วแล้วก็จะมีแอดมินของตำรวจ
ทางหลวงคอยเป็นคนควบคุม ครับ อันนี้นะ อันนี้บอกว่ายังไง สอสิวท่านจะอยู่ซ้ายมือนะฮะ
ใช่ครับ กลางคืนช่วงไหนครับพี่
ทีมงานออกมาทีมงานออกดูมาสองวันเรียบร้อยครับ

พี่นักแบกพวกนักแบกพวกนักแบก

สารวัสสิวท่านตอบคำถามแล้วตอบเร็วด้วยนะ

ส่งข้อมูลมาปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บ

น่าภูมิใจมากนะครับก็คือหนึ่งเป็น เป็นตำรวจที่น่ายกย่อง ผมว่าน่า ยกย่องอะ
แล้วก็บริการประชาชนโดยเฉพาะแหล่งข่าวที่ให้เนี่ย
แล้วก็ไปตรวจสอบแล้วก็สั่งการทันทีเลย
เพื่อให้ไปตรวจสอบว่ามีนักแบกออกบนถนนไหม

ว่าจำนวนเท่าไหร่จับได้ครับดำเนินคดี
เห็นว่ามี พี่ถามด้วยว่า โดนที่ไหน ส่งแล้วครับท้องที่ นี่นี่ เขาถ่ายภาพ นี่

ถือว่าเป็นเป็นตำรวจน้ำดีนะครับผมยืนยันอย่างนี้แล้วกันครับ
โอ้โหแต่ทีเนี้ยมันจะกลับมาอีกแล้วเนี่ย
สวยรถบรรทุกนี่นี่วันนี้รองหัวหน้าพักก้าวไกลมาเลย

ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ

ถ้าเป็นรัฐบาลคุณวิโรธคงตามไถไปหมดนะครับ
เอารถไถไถปิดถนนเลยนะครับ
เอาข้อมูลไป ใช่เอาไปดำเนินการต่อ
แล้วก็วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแน่
นะครับงั้นตำรวจคนนี้อาจจะไม่เสียชีวิตด้วย
เพราะอาจจะถูกถูกข้อมูลจากที่พี่อภิชาติให้มาเนี่ย
ไปดำเนินการแล้วก็ไปถึงตัวต้นต่อ
แล้วก็จะรู้เลยว่าหนึ่งกลุ่มที่แบกถนนอยู่เนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ
สติ๊กเกอร์หายถึงแม้จะเปลี่ยนจากสติ๊กเกอร์เป็นใช้โทรศัพท์ก็เหอะ
ตำรวจทางหลวงก็ต้องระวังตัวขึ้นถูกไหมฮะ
ระวังตัวขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่รับแบกน้ำหนักแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องจับจริงแล้วแล้วก็ยิ่งส่งในตำรวจเปลี่ยนไปเรื่อย
อย่างที่พี่วิชาติบอกว่าผู้จัดการสอบสวนกลางเนี่ย
ส่งตำรวจน้ำดีเข้าไปเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนเรื่อย
พอเปลี่ยนทั้งสายได้ปั๊บเนี่ยเส้นนั้นก็ไม่มีการแบกแล้ว

กลุ่มพวกนี้ก็จะต้องไปหาวิธีการอื่นที่จะทำ
เพื่ออะไรเพื่อที่จะต่อรองกับผู้ประกอบการ
ว่าจะสามารถแบกได้ขนาดไหน
ปัญหาคือจิตสำนึกผู้ประกอบการก่อนดีไหมพี่
ถ้าจิตสำนึกผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องการแบกน้ำหนัก
โดยให้รถผู้ผู้รับแบกเนี่ยไปแบกก็สิ้นเรื่อง
มันก็ถนนก็จะไม่ถูกพังทลายใช่ไหมครับพี่

มาตรฐานถนนที่เขาสร้างมาแต่ละสายเนี่ย ครับ
มีอายุการใช้งานถึง สามสิบ ปีนะ อ่า
แต่พอมีมีรถแบกขึ้นมาเนี่ย เหลือสองสองสามปีก็พังแล้ว
นี่ไงมันเป็นภาษีของพวกเรา
ที่ถูกทำลายโดยอะไรที่มันแค่เงินนิดเดียวเอง
แต่เวลาสร้างเป็นหลายแสนล้าน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ